ปิดท้ายช่วงนี้นะคะเอาใจคนที่ต้องตื่นเช้ามืด
หรือว่าตื่นในช่วงเวลานี้หรือบางคนก็ทำงานกะกลางคืนกันหน่อยนะคะค่ะ
โดยจะพาไปทานข้าวขาหมูเจ้าดังย่านพลับพลาชัยค่ะ
เด็ดของร้านนี้ก็อยู่ที่รสชาติความกลมกล่อม
รวมไปถึงเนื้อที่นุ่มลิ้นนะคะ รายละเอียดเป็นอย่างไร

สำคัญตรงที่ว่าของดีนี้มีน้อยค่ะ
ขายเพียงแค่สี่ชั่วโมงก็หมดเกลี้ยงแล้ว
ติดตามคุณลินดาอุตมะไปชิมกันค่ะ
สับล้อล้อกับมือเป็นระวิงตั้งแต่เช้ามืด
สำหรับร้านข้าวขาหมูในอุย่านพลับพลาชัย
เรียงใส่จานเพื่อความสวยงาม ราดน้ำพะโล้ขาหมูเข้มข้น
เสิร์ฟพร้อมไข่พะโล้ผักกาดดอง กระเทียม โรยผักชี
อื้อหือ น้ำลายสอเลยค่ะ
หม้อใบโตขนาดนี้มีทั้งคากิคาจักหรือข้อเท้าหมู
หางหมูและขาหมูที่ตุ๋นด้วยเครื่องเทศชั้นดี
ส่งกลิ่นหอมยั่วยวนผู้คนให้ต้องรีบตื่นนอน
เพื่อมาลิ้มลองรสชาติตั้งแต่แสงอาทิตย์ยังไม่โผล่พ้นขอบฟ้า
นี่แหละค่ะเนื้อนุ่มๆหนังแน่นๆพร้อมกับน้ำซุปที่แสนอร่อย
ถือว่าเป็นเคล็ดลับของร้านนี้ค่ะ
เฮียอุ๊เจ้าของร้านบอกเคล็ดลับของการต้มขาหมูให้ไม่มีกลิ่นคาว ไม่หวาน
ต้มในน้ำที่เดือดจัด และที่สำคัญนะคะ ต้องต้มนานถึง สาม ชั่วโมงครึ่ง
น้ำพะโล้ถึงจะเข้าเนื้อและเปื่อยพอดีค่ะ
แล้วก็ไม่มันมาก แล้วก็สด กระเทียมต้ม สูตรเด็ดนะฮะ คือต้มแล้วตักให้แห้งแล้วมาทานอร่อยกินกับข้าวต้มยิ่งอร่อยเลย แต่ละวันนะคะต้องใช้ขาหมูถึง ยี่สิบห้า ขา ส่วนคากิและคาจักใช้กว่า สองร้อย ชิ้น
สร้างรายได้ต่อวันมากกว่า หนึ่งหมื่น บาท
เฮียอูเล่าว่าปรุงขาหมูตามสูตรจีนต้นตำรับแต้จิ๋ว
อาศัยเรียนรู้ลองผิดลองถูก

ทำให้ลูกค้าหลั่งไหลมาแน่นร้าน
แม้จะขายมานานกว่า ยี่สิบห้า ปี
โอ้โหเฮียเสิร์ฟมาให้ลองชิมทุกเมนูเลยค่ะ
แบบนี้ต้องขอข้าวสวยร้อนๆสักจาน
แค่คำแรกก็ละลายในปากแทบไม่อยากจะวางช้อน
เมนูตัดเลี่ยนแถมเพิ่มความคล่องคอด้วยต้มจืดร้อนๆค่ะ
อย่างวันที่เราไปนะคะก็เป็นเมนูต้มเลือดหมู
น้ำซุปกลมเลือดหมูเน้นพร้อมหมูบะช่อ
ส่วนวันอื่นๆก็จะมีต้มจืดต่างเมนูมาให้ชิมค่ะ
ความอร่อยแบบมีเอกลักษณ์ทำให้มีลูกค้าทั้งขาประจำขาจร
จับจองเก้าอี้ไม่ขาดสาย
ราคาข้าวขาหมูเริ่มต้นที่จานละ สี่สิบ บาท
หากต้องการทานแบบเต็มที่ก็สั่งขาหมูแยก
เริ่มต้นจานละ ห้าสิบ บาท แพงสุด เก้าสิบ บาท
แต่ถ้าใครอยากซื้อขาหมูทั้งขาไปกิน
ให้ฉ่ำอุราแล้วแล้วก็ขาละ หกร้อยห้าสิบถึงเจ็ดร้อย บาท
ร้านข้าวขาหมูในอูพลับพลาชัยตั้งอยู่ที่ปากซอย ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมซอยหนึ่ง
เปิดขายทุกวันยกเว้นวันจันทร์ค่ะ
ตั้งแต่ตีห้าถึงเก้าโมง
แต่ถ้าเกิดใครอยากทานแบบของครบๆแล้วก็

และบางวันก็ขายหมดตั้งแต่แปดโมงกว่าๆค่ะ
ลินดาอุตมะ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน